บอกแล้วว่าการลงทุนสภาพเศรษฐกิจต่างๆต้องตรวจสอบกันเป็นประจำทุกวันนะคะ
ประมาทไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมาพูดคุยกับทั้งสองท่านในช่วงของครอบครัวบัวหลวงกันหน่อยค่ะ
วันนี้คุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
แล้วก็คุณดนภัสเย็นชัยสิทธิ์ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงสวัสดีค่ะ

ก็ สรุปภาพของการลงทุนนะครับในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า
หลังจากที่มีการลงประชามติไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นไทยนั้นขึ้นมานะครับ
ปรับตัวขึ้นมา สองสาม วันนี้เนี่ยแล้วเริ่มมาย่ำอยู่กับที่
เมื่อวานติดลบนิดหน่อยแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ตลาดดูเหมือนตรงนี้เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงจะไปต่อหรือยังไงดี
ซึ่งหลายคนก็มองว่าในช่วง ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
นะครับกระแสเงินเข้าประมาณแสนล้านตรงนี้ มาก
ตรงนี้ดูเหมือนมากมากมากหรือยัง
และตรงนี้มันสามารถไปต่อไหมถ้าเกิดพูดถึงตรงนี้พี่นิดมองยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่า ภาพหลักๆตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามองไปคล้าย กับในอดีต อืมอืม
นะครับในอดีตเนี่ยที่เวลาเราเห็นเม็ดเงินจากต่างประเทศเนี่ยไหลเข้าตลาดหุ้นไทยไหลเข้าตลาดหุ้นเอเชีย
ปัจจัยหลักเลยมาจากว่าในเรื่องของ ภาพของเศรษฐกิจ
หรือภาพของทางด้านความเสี่ยงนะครับในเรื่องของนโยบายการเงินต่างๆในโซนอื่น
อาจจะทำให้ดูแล้วไม่น่าปลอดภัย นะครับเอเชียเป็นที่พักเงิน อืม
ผมยกตัวอย่างกลับไปเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็ลามมา นะครับ ครับ อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเรียกว่าซบเซาไป อืม
เม็ดเงินตอนนั้นก็ไหลเข้ามาสู่ต
ลาดหุ้นไทย และเอเชีย อืม

เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับ

พูดถึงถ้ามาลงทุนในเอเชีย
หรือในเมืองไทยเนี่ย ก็ยังมีโอกาสอืม
ที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่า นะฮะ ใช่ ใช่ครับ

อาจจะรู้สึกว่าแพงในสายตาเรา

นักลงทุนต่างชาติ
ที่ถือเม็ดเงินไว้เยอะนะครับ

ฉันจะไปหาผลตอบแทนได้ที่ไหน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งเงินฝากในธนาคาร
ผลตอบแทนการลงทุนในตลาดตราสารหนี้

ผมก็จะเห็นว่ามันดูเหมือนว่า
ค่าเงินตอนนี้นะครับของเราเนี่ยค่อนข้างแข็ง

จะทำให้ค่าเงินมันแข็งด้วยใช่ไหมครับ อืม แน่นอนแน่นอนสัมพันธ์กัน นะครับ
เพราะว่าเวลานักลงทุนเนี่ยเคลื่อนย้ายเม็ดเงิน ครับ
นะครับเขาต้องการเงินบาท นะครับฉะนั้นเนี่ย ครับ
จะทำให้ค่าของเราค่าเงินบาทของเราเนี่ยไม่แข็งค่าขึ้นเรื่อย
ตอนนี้เงินบาทแข็งค่าขึ้นเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไร ครับ
อย่างแรกเลยประเทศไทยเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันเนี่ยเยอะพอสมควร อืม
ฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันลดลงด้วย
ค่าเงินบาทแข็งค่าด้วยโอ้โหอย่างนี้ดี นะครับ อืม
พอดีปุ๊บเนี่ยก็จะส่งผลไปเรื่องของเงินเฟ้อ
นะครับเงินเฟ้อต่ำแบงค์ชาติเอง

ก็ไม่มีแรงกดดันที่จะต้องรีบปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นครับ
นะครับในขณะเดียวกันเรามาดูในเรื่องของภาคการส่งออก

คนส่งออกต้อง แข่งขันหนักขึ้น นะครับอันนี้ก็เหนื่อยหน่อย อืม ครับ ถ้าอย่างนี้มุมมองเนี่ยมองว่า ครึ่งปีหลังจากนี้ไปนะฮะในไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ย แนวโน้มค่าเงินเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะการแข็งค่าต่อเนื่องไหมครับ ครับ ครับ น่าจะนะครับน่าจะเพราะว่าภาพแนวโน้มของนโยบายการ
เราเชื่อว่ามันยังคงไม่มีภาพของการเปลี่ยนทิศทาง ครับ
ในจากนี้ไปจนถึงหกเดือนก็คือสิ้นปี ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังต่อจากนี้คืออะไร
ถ้าภาพของการลงทุนของภาครัฐ
ตัวเลขการผลักดันเม็ดเงินการลงทุนเริ่มสตาร์ท ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของตัวราคาสินค้าเกษตร
ถ้าการเพาะปลูกรอบใหม่ น้ำดีได้ผลผลิตดี
ทุกคนมีกำลังซื้อมากขึ้น
วันนี้เศรษฐกิจเราก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ฉะนั้นจะทำให้สายตาของนักทุนต่าง
ชาติที่มองมาสู่ประเทศไทยโอ้โห มั่นใจมากขึ้น นะครับ ครับ อืม คราวนี้
ราคาหุ้นเนี่ยบางตัวเนี่ยมันมีการปรับขึ้นบางตัว
ซึ่งโดยรวมเนี่ยก็จะมีทั้งบริษัทที่อาจจะดีกว่าคาด

นะครับเราก็จะประกาศกันไปเรื่อยจนถึงประมาณกลางเดือน
เดือนนี้ นะครับตอนนี้ตลาดเองก็จะดูครับนะครับว่าเอ๊ะตัวไหนเนี่ย
ตัวเลขออกมาไตรมาสสองโตขึ้น โตขึ้นไม่พอนะครับ อืม
โตขึ้นแล้วต้องมากกว่าที่นักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดคาดการณ์ด้วย

ใช่นะครับหรือว่าคาดการณ์กันว่าจะดี นะครับอืม
แต่ดีน้อยกว่าคาดอันนี้ก็โดนขายเหมือนกันนะครับ
หรือว่าถ้าคาดการณ์ว่าจะดีจะโตปรากฏว่าไม่โตก็โดนขาย
คาดการณ์ว่าจะดีแต่ลดลงโอ้โหนี่ยิ่งโดนขายหนักนะครับก็
เราก็จะเห็นการปรับพอร์ต นะครับเราเรียกว่าการปรับพอร์ตนะ ครับอืม
นักลงทุนคนไหนที่ถือหุ้นตัวนี้อยู่โอ้ตัวเลขออกมาไม่ดีก็ ขายออก อ่า ครับ
หุ้นตัวไหนที่ออกมาโอ้โหดีกว่าที่ฉันคิดอีกซื้อกลับซื้อเพิ่ม นะครับ ครับ
ฉะนั้นในช่วงของตอนนี้เราเลยเห็น หุ้นต่างๆมีการเคลื่อนไหวที่บาง ครั้งนะครับไม่ได้วิ่งไปด้วยกันครับอืม
แต่นี้เราอยากให้เห็นภาพอย่างนี้ครับว่าถ้าเรามองในเรื่องของด้านการบริโภค นะครับ ครับ
ก็บอกบอกได้ว่าตอนนี้กำไรออกมาไตรมาสสองโอ้โหดีมาก นะครับโตขึ้นมาเนี่ย ร่วมๆเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ อืมอืม
อันนี้ก็ถือเป็นตัวแทนได้นะ ในเรื่องของตัวเลขการส่งออกทางด้านอาหาร นะครับ ครับ ครับ

มีสัดส่วนของการส่งออกนะครับก็ปรากฏว่ากำไรออกมาดี นะครับ อืม
แนวโน้มมองไปข้างหน้าในครึ่งหลังหกเดือนข้างหน้า
ราคาไก่มีแนวโน้มจะสูงขึ้นนะครับท่านผู้ชม
ฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำธุรกิจด้านนี้เนี่ยก็ต้องเตรียมตัวกันละนะครับ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามผลการลงทุนอย่างใกล้ชิด
เพราะช่วงนี้จะมีเรื่องของการประกาศผลประกอบการ
และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการจ่ายปันผลด้วย อืม
ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์
เรา long weekend นี่ Long weekend อยู่ สาม วันเนี่ยนะครับ
ทำไง ดีอะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยก็ต้อง

หรือวันนี้เดี๋ยวครึ่งวันก็เดินทางแล้ว
เดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้วทำไงดีคุณ

แล้วถ้าเกิดราคาไม่ได้ให้ขายออกหมดเลย อ๋อ
แล้วมันช่วยไงมันทำให้เราได้ราคาดี

ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสนใจทำไงคุณหมอ

ขอบคุณคุณชัยพรกับคุณดนพัฒน์ด้วยนะคะ